จากที่สาพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติ
ได้ให้โอกาสสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ส่งรายชื่อนักกีฬาพร้อมทีมงานมาใหม่

ระหว่าง ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายน
เนื่องจากนักกีฬาชุดแรกกับทีมงาน
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบสอง คนนะครับ

ได้มีการเปิดเผยรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทย

ผ่านทางเว็บไซต์โดยมีเรืออากาศเอก
จากสุวรรณโตเจริญเลขาธิการสมาคมวอเล็กบอล
เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมนักกีฬาห้าเซียนครับ
ก็นำทีมโดยออนุมาสุธิรักษ์
นุสราต้อมคำ ปลื้มจิตถินขาว
มาริกากันทองวิลาวันอภิญญพงศ์นะครับ
นอกจากนี้ยังมีปิยนุษย์แป้นน้อย
ถาประภัยพันธ์ชัยศรีอำพรยภา

ก็จะเดินทางในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ
ไปต่อที่ข่าวดีของทีมชาติไทยกันต่อเนื่องนะครับ

เตรียมตัวไปคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบ

นักกีฬาทั้งสองชุดนะครับตรวจโควิดไม่มีใคร
ติดโควิดสิบเก้านะครับล่าสุดอีกหนึ่งข่าวดีก็คือ
เจชนะทิพย์สงกระสินที่ได้รับบาดเจ็บหัวเข่า
ในเกมที่คอนซาโรเดซัปโปโรบุกไปเสมอ
กับโชนันเนบาเล่ศูนย์ต่อศูนย์ในเจลีก

ซึ่งก็มีรายงานว่าทีมแพทย์ของคอนซะ

ก็กลับคืนสู่สนามซ้อมได้แล้วนะครับ
โดยสวมรองเท้าผ้าใบวิ่งทำการฟื้นฟูสภาพร่างกาย

ทีมชาติไทยได้เรียกชนะทิพย์ติดทีมชาติไทย

อย่างไรก็ตามขณะนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
ที่ชนะทิพย์ได้กลับมาเรียกความฟิตอีกครั้ง
เพื่อมาช่วยสโมสรแล้วก็ทีมชาติไทย
ลุยคัดฟุตบอลโลกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ